เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีด่วนที่ทำเนียบรัฐบาล
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลณขณะนี้
สื่อมวลชนข้าราชการทำเนียบรัฐบาลนะคะต่างโศกเศร้าและเสียใจ
ทันทีที่แถลงการสำนักพระราชวังออกแถลงการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตค่ะ
หลายคนก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวนะคะแล้วก็ร้องไห้ออกมาค่ะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ได้แถลงว่าในช่วงเวลาต่อจากไปนี้นะคะ
เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะต้องดำเนินการเรื่องต่างให้เป็นไปตามกฎหมาย
และราชประเพณีรัฐบาลจึงขอให้ประชาชนทุกคนนะคะ
รับฟังข่าวสาร จากทางการจากหน่วยงานราชการ
อย่าเชื่อข่าวลือที่ไม่ปรากฏแหล่งอ้างอิงค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะรัฐบาลก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ
แต่งกายถวายความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งปี
สถานที่ราชการก็ให้ลดทงลงครึ่งเสาเป็นเวลาสามสิบวัน
และทุกภาคส่วนค่ะควรพิจารณางดการจัดกิจการเรื่นรื่นเริงต่างๆเป็นเวลาสามสิบวันค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้าที่จะมีแถลงการสำนักพระราชวังนะคะ
ซึ่งในเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ส่วนที่ตึกบัญชาการหนึ่งคณะรัฐมนตรี
ก็ทยอยเดินทางเข้ามาและเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งค่ะ
รวมถึงผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ทางนี้นะคะก็มีการประชุมแม่น้ำสามสายนัดพิเศษขึ้น
ที่ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ทางนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางกลับเข้ามา
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีค่ะ

เพื่อเป็นประธานในการประชุมแม่น้ำสามสายค่ะ
ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับการประชุมแม่น้ำสามสาย
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมค่ะ
สื่อมวลชนก็ยังปักหลักติดตามการประชุมของคณะรัฐมนตรีอยู่ค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ